เมื่อวานเราสามคนอ่านข่าวไป
ผมยังจำคำพูดนี้ได้เลยนะในข่าว
คือชุมชนที่วาลินชำลาบ

ดอมเองตาดีเองดูดิ

เห็นไฟกระพริบกระพริบอันนั้นรถนะ

ไม่ใช่เรือนะ นี่คือหกโมงเย็นสี่นาที
วารินชำราบช่วงสะพานมูลน้อยคุณผู้ชมฮะ คนวารินเขารู้ก็ดี
ตรงนี้จะไปห้างเซ็นทรัล อุบล น่ะ เออเซ็นทรัลอุบล เซ็นทรัลอุบล เออ ค่ะ
โอ้โหเพจ วารินชำราบบ้านเฮาอุบลรัชธานี
เอามาโพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความบอกว่า มิดไฟหน้ารถเลยน้ำ
หกโมงเย็นสี่นาทีไฟส่องสว่างไม่มีน้ำท่วมมิดไฟหน้ารถมืดมาก
ขับรถระมัดระวังนะครับ ปลอดภัยเด้อทุกท่าน อืม
เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่า น้ำตา ผสมกับน้ำท่วม
วารินชำราบครับอย่าลืมส่งความช่วยเหลือไปนะฮะ
ครับ โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
วาลินชำลาบบางทุบางที่นะฮะอย่าพูดกันเป็นเมตร
บางที่เกินสองเมตรแล้ว โอ้ น้ำสองเมตรนี่
สิ่งมีชีวิตไหนอยู่ลำบากทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ